คุณน่าจะทานทุกอย่าง ใช่ค่ะชอบทุกอย่าง

นี่ใครที่ชอบดื่มชานะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำชานี้เลย
อาจจะไม่รู้จักแต่ว่าบางคนก็รู้จัก

อ๋อมันขู่แบบสุนัขแมวไม่ใช่

ไม่ใช่ขู่แบบนี้ครูขอไข่ลอลิงสละอูไม้เอกใบครูนะครับ

เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันคืออะไรแล้วมีสรรพสกุลยังไงนะครับ

เป็นชารูปแบบใหม่นะครับสมุนไพรชาใบครูครับ
เป็นสินค้าโอท็อปของชาวตำบลพันท้ายนรสิงห์

ที่นี่เขามีต้นครูขึ้นเยอะมากนะครับ
และที่สำคัญต้นครูเป็นไม้ที่มีสรรพคุณมากมายเลยทีเดียว
นี่ทั้งเรื่องของการช่วยในเรื่องของความดันเบาหวาน
หรือว่าผู้ที่มีคอเรสเตอรอลสูงเนี่ยนิยมทานกัน

ข้อมูลเหล่านี้ต้องขอขอบคุณจากเว็บไซต์เพศรัชกรมหิดล
เขาก็บอกมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็มานำเสนอต่อ

เพราะว่าอีกหนึ่งอย่างที่เป็นสรรพคุณของเขาก็คือ
ช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะได้เป็นอย่างดีขับถ่ายของเสียออกมานะครับ แล้วก็มันมีประโยชน์ตั้งแต่ใบยันรากเลยทีเดียวแล้ว ค่ะ
ภัณฑ์ที่ผมจะแนะนำนะครับโอ้โหเขาบอกว่าพิเศษมากๆในพื้นที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์เนี่ยนะครับนี่ใบครูที่เขามาทำเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ
วิธีการของเขาจะแตกต่างจากที่อื่นนะ
เขาจะเน้นในการผลิตแบบออร์แกนิคให้เป็นธรรมชาติที่สุด
โดยการนำใบไปตากแดดให้มันแห้ง
ประมาณสักสามแดด
สามแดดคือสามรอบอย่างนี้หรอ

แล้วเขาจะเน้นในเรื่องของความสะอาดมากเป็นพิเศษ

ก่อนที่จะนำมาบรรจุในผลิตภัณฑ์ต่างนะครับ

ถ้าเป็นแบบใบชาที่มันอยู่ในซองแบบนี้ที่หยิบมา
เขาจะใช้ประมาณสักหนึ่งหยิบมือ

เสร็จป๊าบเทใส่ตัวกรองอีกทีหนึ่ง
เพื่อจะได้เฉพาะตัวน้ำของมัน
แล้วก็จะได้กลิ่นหอมของมันด้วยนะครับ
ที่หอมเนี่ยไม่ใช่หอมเฉพาะใบครูอย่างเดียว

เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ใส่ลงไปแช่ได้เลย

แต่ละชนิดก็มีราคาที่แตกต่างกันออกไป
แบบใบชาก็ราคาห้าสิบบาทต่อกล่องนะครับ
ส่วนแบบพร้อมชงที่เป็นซองเนี่ย๑๐๐บาท
แล้วก็แบบพร้อมต้มเลยนะก็มีเป็นผง
ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ก็แตกต่างราคาก็มีให้ได้เห็น
คุณผู้ชมสนใจก็ไปเลือกซื้อกันได้นะครับ

ใครที่สนใจนะครับสำหรับชาใบครูนะครับ

สมุนไพรแล้วป้าแก่ไหม?

ชื่อเขาป้าไม่ต้องมาแกะด้วย
นี่แหละครับติดต่อกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ
ห้า สี่ ศูนย์ สาม แปด แปด หรือว่าทาง เฟซบุ๊ก

ได้อยากได้โทรเลยได้ไหมโทรเลยได้ไหม อยากให้
ถ้าผมแกะแล้วก็เละเทะแน่นอนเลย
ชนะแกะให้หน่อยค่ะ

ทุกวันเนี่ยนะครับกระเป๋ากระเป๋าสตางค์นี่แฟบหมดแล้ว
ก็ไม่เป็นไรคุณมีน้องมีนุ่งคุณก็ต้องดูแล

ลุงแกะสมุนไพรไม่ต้องเดี๋ยวใบตองแกะเอง

เนื่องจากที่เห็นในจอตอนนี้มันเป็นสีเขียว
มันมองไม่เห็นสีมันเพี้ยนไม่เป็นไร
คือหยิบออกมาไม่ถามสุขภาพสักคำเลย
อันนี้อันนี้พอดูได้
คือมันจะเป็นรูปร่างลักษณะมันจะเป็นแบบนี้
อันนี้คือแบบเป็นหยิบออกมาเป็นหยิบมือนะ
เป็นใบเป็นใบที่มันอบแห้งแล้วก็สามารถไปชม

คือมัน เขียว อยู่เลยมันไม่ ช้ำ จริงมันเป็น สีเขียวนะอืม

คือมันเป็นสีเขียวเอาล่ะคือไปซื้อกันได้
ไปซื้อหากันแล้วก็ลองติดต่อกันไปนะครับ

ลดระดับคอเลสเตอรอลไขมัน

และที่สำคัญจ่ายตังค์ด้วยนะ

สรุปก็คือคุณใบตองสั่งแล้วให้คุณชนะจ่าย

อุดหนุนสบายอยู่แล้วแหมแค่นี้เอง

ขอบคุณค่ะ